รีบไปบอกอุดมให้ช่วยจัดการไอ้ผีบ้านั่น
ผีตนนั้นน่ะมันอาฆาตแค้นมาก
ดวงมึงถึงฆาตแล้ว
โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย